คุณผู้ชมโพสต์เตือนภัยกันหน่อยละกันค่ะสำหรับใครที่ไปเข้าห้องน้ำ
บางทีสาวเวลาไปเข้าห้องน้ำ
ต้องดูซ้ายดูขวาให้ดีโดยเฉพาะห้องน้ำปั๊ม

ประตูเนี่ยมันลงมามันมีช่องว่างระหว่างประตูกับพื้นด้านล่าง
แล้วผู้หญิงที่เขาเข้าห้องน้ำเขาก็แบบเอ๊ะมันแปลก
มันสูงเกินไปหรือเปล่าไอ้ช่องว่างตรงนี้
ปรากฏว่ามีผู้ชายเข้ามาในห้องน้ำ
แล้วก้มลงมาเนี่ยมองลอดผ่านช่องประตูข้างล่างมา
คุณผู้ชมไปดูค่ะเขาถ่ายภาพเอาไว้ได้ด้วย

คือใช่เธอบอกว่าตอนที่ที่เอากล้องออกมา

ก็เลยจะลองเอากล้องใช่เธอเลยบอกว่าจะเอากล้องมาลองถ่ายดูข้างนอกว่ามันเห็นอะไรยังไงแบบไหน
ก็เนี่ยคุณทัศนัยดูสิคือหัวคนเห็นหมดอะก้มมา
คือเอาจริงคนอะมุดมาได้เลย เพราะมันสูงมาก คนนี้ก็มุดได้เนี่ยผมว่ามันสูงเกินไป ใช่ คนนี้ก็มุดเข้ามาได้คุณ เออคือเธอโพสต์ใน Facebook นะ ถ้าเป็นเด็ก
เธอก็บอกว่าอย่างน้อยโชคดีที่ตัวฉันเองเป็นคนคิดเล็กคิดน้อย
แล้วเป็นคนที่ถ่ายรูปทุกอย่างอย่างเข้าห้องน้ำเนี่ยเธอจะไม่นั่งชักโครกเธอบอก
ไอ้ที่ไม่นั่งชักโครกเนี่ยเพราะว่าเธอรู้สึกว่ามันสกปรก
คือต้องเอาก้นนั่งไปที่ขอบชักโครกเธอรู้สึก อ่ามัน หลายคนมันนั่งซ้ำๆกัน
มันสกปรกก็เลยเออมานั่งซ่วมซึมแบบที่เป็นโถราด
อย่างน้อยรู้สึกสะอาดกว่าอันนี้เป็นความรู้สึกของเธอ
แต่พอนั่งแล้วเนี่ยมันวิวไง
อย่างที่บอกว่าไอ้ช่องข้างล่างมันกว้างเกินไปหรือเปล่า

คือพอซ่วมซึมมันจะต่ำกว่าโถนั่งมาก
คือเธอบอกความรู้สึกเธอคือเหมือนนั่งไปปุ๊บโอ้โหโล่งโจ้งอยู่ข้างล่างแบบเห็น
อันนี้ถามคุณสองคนคือมันเป็นห้องน้ำผู้หญิง
ผู้หญิงเขาก็ยังรู้สึกว่ากังวลอยู่ใช่ไหม
เดี๋ยวคุณคือส้มซึมเนี่ยคือมันจะเป็นพื้นยกขึ้นมาแค่นิดเดียวถูกไหมคะ
ถ้าพื้นกว้างขนาดนี้แล้วเรานั่งยองนึกภาพนะนั่งยองลงไป
มันก็ดูแบบมันหมินเมที่จะแบบว่าออกไปที่ช่องอะไรอย่างนี้.
ชพรที่คุณบอกว่ามันยกพื้นมานิดเดียว
บางที่เขาไม่ได้มียกพื้นไงคือเข้าไปแล้วมันก็เป็นซ่วมซึมแบบว่า
ก็เรียบกับพื้นเลยอะ
ทีนี้แบบเธอก็แค่คิดเล่นว่าแบบเฮ้ยไอ้ตรงนี้มันมันกว้างมากเลยอะ
ถ้าเกิดว่ามีคนมองมาจากข้างนอกมันจะเห็นไหมเนาะมันจะเห็นไหมเนาะ
ก็เลยลองหยิบมือถือมาถ่ายเล่นละกัน

คือพอหยิบมือถือไปถ่ายรองเท้าเนี่ยคู่นี้เดินเข้ามา
เสร็จแล้วปุ๊บคนก็ก้มลงมามองผู้ชายถ้ำมองคนนี้ค่ะ
เธอบอกเธอนั่งตัวสั่นเลยนะแล้วด้วยปั๊มคนน้อย
คนไม่ได้เข้ามาแบบพลุกพลาดเธอก็เอายังไงดีอะจะออกไปข้างนอกก็ไม่กล้า
ก็เลยต้องโทรศัพท์บอกเพื่อนให้เพื่อนมารับถึงบริเวณหน้าห้องน้ำเลย
แล้วคิดดูนะคุณถ้าสมมุติเกิดมากลางคืนถ้าเกิดมาคนเดียว
เธอจะโดนอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้คลิปนี้เนี่ยนะคะพอเธอแชร์ไปเนี่ย
ก็ล่าสุดทางผู้กำกับของโรงพักละแม
ก็มีการประสานกับผู้เสียหายแล้ว
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนของการตามตัวผู้เกาะเหตุมาดำเนินคดี
ดูมาถึงตรงนี้แล้วเอามันอยู่ที่ไหน

สาวบางทีหนุ่มก็ต้องระวังนะคุณ

เคยมีประสบการณ์ตรงไหมเนี่ย

มีบ้างนี่มันแปลว่ามันไม่ใช่ครั้งเดียวนะ มันไม่ใช่ครั้งเดียว

แต่จริงนะเวลาเข้าน้ำสาธารณะส่วนใหญ่ดิฉันก็มอง
ยังแบบคือมองดูก่อนว่ามันอะไรยังไงแบบไหนไหมอะไรอย่าง

นั่นเดี๋ยวเป็นถ้ำมองเองไม่ได้นะครับ